มีประเด็นดราม่าในโลกโซเชียลค่ะ
น้องน้ำตาลขวัญใจคนไทย
ก่อนหน้านี้มีแฮชแท็กน้ำตาลแพงมากนะคะ
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยมีดารารุ่นพี่กลับไปโพสต์
ลักษณะที่ว่าน้ำตาลปลอมมาก

จะถูกขอคืนตำแหน่งจะถูกขอคืนมงกุฎด้วย
ประเด็นมันเป็นแบบนี้ค่ะคือก่อนหน้านี้เนี่ยมันก็มีข่าวลือออกมาเป็นระยะระยะแล้วนะคะ
มีปัญหากับกองประกวด รับงานเองไม่ยอมผ่านกองประกวดในลักษณะอะไรแบบนี้ค่ะ
เมื่อคืนนี้มีการโพสต์ภาพทีมงานกองประกวด
แล้วก็มีนางงามรุ่นพี่โพสต์อินสตาแกรมแล้วก็คุณแก้มกวินตาเนี่ย
ก็เป็นนางงามเก่าอะนะคะก็โพสต์ข้อความลักษณะนี่ ลองดูข้อความนะคะ
คุณแก้มกวินตาโพสต์แบบนี้ค่ะ งดธาตุหวานเพราะน้ำตาลปลอมมาก
ต้องลากเสียงยาวเพราะกอไก่หลายตัว เป็นเหตุให้มีประเด็นดราม่าลุกลามค่ะ
ก็บานปลายไปว่าเอ๊ะไปแขวะน้องน้ำตาลหรือเปล่า
ว่าน้องน้ำตาลไปมีปัญหากับกองประกวด
ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐทีวีก็เลยถามเลย
ถามผู้จัดการส่วนตัวน้องน้ำตาลชลิตานะคะก็ได้รับคำชี้แจงแบบนี้
ปลดจากตำแหน่งเนี่ยไม่จริงที่ผ่านมาไม่เคยมีปัญหากับกองประกวดเลย
ยืนยันว่ารับงานผ่านกองประกวดทั้งหมดไม่มีการแอบรับงานเองตามที่มีข่าวลือ
ตัวแทนกองประกวดก็ยืนยันผ่านทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐทีวีเหมือนกันค่ะ
บอกว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยกับน้องน้ำตาลนะคะ
ทุกวันนี้ยังเป็นผู้ดูแลคิวงานให้น้องน้ำตาลทั้งหมด
เหมือนน้องน้ำตาลเปลี่ยนหมายเลขโทรศัพท์เปลี่ยนชื่อคนที่ให้ติดต่องาน
แต่จริงแล้วก็เป็นคนในกองประกวดนี่แหละค่ะ
นี่ก็เลยกลายเป็นเพียงแค่ประเด็นดราม่าเท่านั้น
ไม่จริงนะคะน้องน้ำตาลยังเป็นนางงามเหมือนเดิมค่ะ